ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปสำรวจถ้ำกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ ติจะพาไปนี่มีความลี้ลับอาถรรพ์อยู่ด้วยนะครับ
คือมีชาวบ้านที่สระบุรีเนี่ยไปเจอถ้ำที่มีอายุเก่าแก่
คาดว่ากว่าหนึ่งพันสามร้อยปี ที่สำคัญมีหินที่มีรูปร่าง
เหมือนหัวงู แล้วดูน่าสะพรึงมาก พอมองเข้าไปเป็นแบบนี้เลย ค่ะ
ค่ะ น่าสะพรึงจริงๆค่ะ เพราะคล้ายงูมากจริงๆนะ นี่เห็นไหม โอ้โห
ใช่ มีตาด้วยใช่ไหม นี่ฮะเหมือนกับ ชูคอมาเลยนะ ใช่ค่ะ
กำลังจ้องออกมาเลยอะ อืม จ้องมาเลย นี่เดี๋ยวติจะพาไปดูอย่างละเอียดนะฮะ
เพจข่าวสระบุรีนะครับโพสต์ภาพเอาไว้สองภาพ
แล้วก็มีข้อความบอกพบหินคล้ายงูยักษ์โผล่ทางขึ้นถ้ำพระโพธิสัตว์
เป็นรูปแบบนี้เลยนะฮะที่โพสต์เอาไว้นะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะข้อความบอกว่า ถ้ำพระโพธิสัตว์เนี่ยอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี
ชาวบ้านนี่ตะลึงเลยแห่มากราบไหว้ขอโชคลาภ
วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะ
เผื่อใครจะไปเที่ยวชมกัน ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ
วันนี้ตินะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ก็ไปเลยฮะ ไปถึงวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ
อยากจะไปดูหินที่เหมือนกับหัวงูนะครับนี่ก็มี ไกด์นะครับ
พาไปเที่ยวชมถ้ำนะครับจะพาไปดูก้อนหินลักษณะคล้ายงู
นะฮะ แต่นี่ไปถึงนี่คือไกด์บอกติต้องขึ้นบันไดก่อนนะ เท่า
ไหร่พี่กี่ขั้นสามร้อยสามสิบเจ็ดขั้น นี่ นี่กำลังเดินตามพี่เข้าไปอยู่ โอ้โห ติไหวไหม
คือไปถึงร้อยขั้นติบอกพี่พักก่อนได้ไหม มีจุดพักพอดี
ขั้นนะฮะจะเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ยื่นออกมาด้วย ลักษณะคล้ายหัว
งูเหมือนกัน อ่าตรงนี้นะฮะ มีหลายจุดเลยนะครับ นี่ยื่นออกมา เออดู ค่ะ
คล้ายหัวงู ก็เดินไปต่อไปถึงบันไดขั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าอันนี้ขั้น
ที่หนึ่งร้อยนะฮะ ขั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ย ใกล้ๆกับจุดพักที่สองนะครับ ไปเจอก้อน
หินขนาดใหญ่อีกยื่นออกมามีซอกหิน กว้างประมาณสี่เมตร
ตรงนี้นี่แหละ เห็นไหม มีแท่งหินยาวออกมาเนี่ยฮะยื่นออกมาคล้ายกับลำตัว ค่ะ
แล้วก็ส่วนหัวของงูหู ตรงนี้คล้ายมาก อ๋อเหมือนพุ่งเข้ามาหาเราเลยนะ
แล้วมีตาใช่ไหม เออไม่น่า เชื่อนะ ถ้าน้ำหยดลงหิน ใช่ เออตรงนี้ คล้ายมากจริง
การกัดกร่อนต่างจะคล้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ฮะมีตาสีขาวสองข้างเห็นไหม
นี่เป็นจุดที่เพจข่าวสระบุรี

โอ้โหนี่นี่ตรงนี้เหมือนตา
เอาจากนั้นติก็ไปต่อนะครับ
ไปถึงบันไดขั้นที่
ตรงนี้แหละถึงถ้ำพระโพธิสัตว์แล้ว
อ่านี่ฮะ
ทางเข้าก็จะเจอหินขนาดใหญ่อีก
แล้วพอเข้าไปด้านในเนี่ยติบอกว่าโอ้โหตะลึงฮะ
ข้างในนี่สวยงามมาก สวยงามมาก
นี่มีไฟนะครับ
มีจุดบูชาต่างนะครับท่านผู้ชมครับ

คาดว่าเป็นสมัยธรวดี
ซึ่งถ้าดูจากภาพแล้วอายุต้องเก่าแก่มาก

มีผู้ที่เขาเคยมาตรวจสอบ

สมัยธรวดีนี่อายุก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ปีนะฮะ ค่ะ
รูปพระโพธิสัตว์และกงจักรธรรมนะฮะ
มีเจดีบรรจุบรรจุอัฐิพระอรหันต์
นี่ฮะอยู่ในถ้ำนะครับ
ท่านผู้ชมถ้าไปจะไปเที่ยวไปชมเนี่ยนะฮะ
ขึ้นบันไดสามร้อยสามสิบเจ็ดขั้น ที่สระบุรีนะครับ ค่ะ
ทีนี้พอไปดูด้านในถ้ำนะฮะ
ซึ่งรายล้อมไปด้วยหินงอกหินย้อยขนาดต่างนะครับ
จุดที่เป็นไฮไลท์ติบอกว่า
เดินไปสุดถ้ำเนี่ยตรงลานปฏิบัติธรรม
จะพบหินงอกสีขาวขนาดใหญ่

แล้วบังเอิญเหลือเกินมีรอยแยกตรงกลาง
มีรูเล็กมีจุดสีดำ
ดูไปก็คล้ายหัวงูอีก อื

คือผู้ที่เป็นไกด์พามานะฮะ

เป็นลานปฏิบัติธรรมของคนสมัยก่อนนะฮะ
ฮินดูมีภาพแกะสลักหินที่ผนังถ้ำ
มีหินงอกหินย้อยเยอะแยะไปหมดนะฮะตามความเชื่อถ้ำแห่งนี้เป็นเมืองลับแลของพญานาค
เห็นได้จากหลักฐานก้อนหินในถ้ำมีลักษณะคล้ายหัวงู
ใครมากราบไหว้ขอพรที่นี่สมหวังเกือบหมดนะฮะ
ส่วนเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับในถ้ำแห่งนี้ตัวของพี่ตำนานบอกว่าเคยเจอตอนบวชนะฮะ
พระมานั่งกรรมฐานที่ถ้ำแห่งนี้อยู่ไม่ได้ฮะ
ชำนาญบอกร้อนไปหมดทั้งที่ในถ้ำนี่เย็นมาก
นี่มีน้ำหยดลงมาด้วย เชื่อว่าเป็นเพราะปู่ตาไฟที่ปกปักรักษาถ้ำ
มานั่งสมาธิมาเจริญสมาธิกรรมฐานที่นี่
ความเชื่อต่างๆการส่งต่อข้อมูลมาก็จะ
ตามยุคสมัยนะสถานที่แห่งนี้เป็น
สถานที่ประกอบพิธีกรรมของพราหมณ์ฮินดูอะไรมาก่อน
ตามความเชื่อดูจากงานแกะสลักตรงจุดเนี้ย
มันเหมือนเป็นศิลปะของอินเดียเห็นไหม
ก็คือพราหมณ์ฮินดูได้เผยแพร่เข้ามาในพระพุทธศาสนาในยุคทราวดีนั้น
ก็มาประกอบพิธีก็แกะสลักศรัทธาความเชื่อ
ก็มีพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์ตรงจุดนี้
หินหัวงูเล็กอ่าหรือว่ามันจะเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง
น้ำหยดหยดลงมาทำไมจึงกลายเป็นหัวงูขึ้นมาได้
ถ้าตามความเชื่อมันจะมีพลังงานหรือวิญญาณต่างๆเนี่ยที่เปลี่ยนจากภพภูมิไปแล้ว
ก็เป็นสิงสารสัตว์หรือเป็นหัวงูตรงจุดนั้น
หินหัวงูเล็ก หัวงูใหญ่ พญานาคอะไรนี่นี่ครับ
พี่ตำนานนะพี่ตำนานอสูรสงคราม

หลังจากนั้นนะครับ พี่ตำนานก็พาเราเข้าไปสำรวจถ้ำนะฮะ
ถ้ำธรรมทัศน์นะครับอยู่ไม่ไกลนะฮะ
ไปถึงทางเข้านี่จะมีป้ายบอกเอาไว้ จากนรกสู่สวรรค์
เผื่อใครจะไปนะฮะ ท่านต้องไปที่ถ้ำพระโพธิสัตว์ก่อนนะ
อยู่ที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ตะมนทัพกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
นิติก็เข้าไปนะครับเข้าไปเนี่ยโอ้โหลึกก็คือพี่ตำนานบอก
ไม่เป็นไรหรอกติแหมไหนมาถึงนี่แล้วเดินอีกกิโลนึง เข้าไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ติก็ไปช่างภาพของเราก็ไปทีมข่าวก็เข้าไปนะฮะ
เดินลัดเลาะตามซอกหินทางลาดชัน ไปจนสุดถ้ำเจอหินงอกหินย้อย
มีหลากหลายรูปแบบ ที่สำคัญก็คือเจอหินลักษณะคล้ายหัวงูอีกแล้ว
เหมือนกับเสียญพญานาคก็มี เหมือนเจดีก็มี เหมือนหน้าซาตานก็มี ค่ะ
มีหลายรูปแบบมากเป็นถ้ำขนาดใหญ่นะฮะถ้ำธรรมทัศน์นะครับ
ผนังถ้ำนี่สูงสิบเมตรในบางช่วง
บางช่วงสูงห้าสิบเมตรก็มี
งอกหินย้อยมีน้ำหยดลงมาตลอด
ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
น้ำที่หยดลงมาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาจากสวรรค์

นี่เห็นไหมนี่ลาย

นำน้ำมามาดื่มมาล้างหน้า
ไปทำน้ำมนต์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านถ้ำน้ำพุนะครับบอกว่า
หลวงพ่อทวินอดีตเจ้าอาวาส ที่วัดที่นี่นะครับท่านเคยนั่งทางใน
แล้วท่านเห็นว่าพื้นที่ตรงถ้ำพระโพธิสัตว์เป็นเมืองบาดานนะครับ
ซึ่งมีพญานาคอาศัยอยู่ นะเคยมีคนเห็นพญานาค ตัวใหญ่อยู่นะ
ซึ่งตัวของผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็เชื่อว่าก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
เคยมีพระมานั่งกรรมฐานที่ถ้ำพระโพธิสัตว์ ค่ะ
เขาเล่าสืบต่อกันมานะ แล้วอยู่อยู่พระรูปนี้เนี่ย
ที่นั่งกรรมฐานอยู่เนี่ยไม่รู้ไปอุปโลก
หรือว่าคิดอะไรว่าเหาะได้
วิ่งแล้วกระโดดลงมาจากถ้ำพระโพธิสัตว์
แต่ตกลงมาแล้วไม่เจ็บอะไรเลยนี่ฮะ แล้วคนที่เคยมาเที่ยวที่นี่นะครับ
เห็นหินเยอะไปหมดใช่ไหม เคยมีคนเก็บหินไป
เก็บหินจากถ้ำพระโพธิสัตว์กลับบ้านไป
สุดท้ายเจออาถรรพ์ต้องนำกลับมาคืนนะครับ
ท่านก็นั่งนิมิตเนี่ยทางในเนี่ย ยานท่านเห็นว่าตรงตรง ถ้ำเพิกกับถ้ำพระโพธิสัตว์เนี่ย
เป็นเมืองบาดาล ครับ
เป็นเมืองบาดาลซึ่งมีพญานาคอยู่ ครับ

ก็มีลักษณะคล้ายงู

ลองสังเกตดูจะ ส่วนมากเลย
นี่ประวัติความเป็นมานะครับทุกผู้ชมครับ
เผื่อท่านที่อยากจะเดินทางไป

ไปเยี่ยมชมความสวยงามของถ้ำกันนะครับ
ถ้ำพระโพธิสัตว์ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี

อยากไปเลยค่ะเพราะว่างดงามตามธรรมชาติแล้วก็มีประวัติศาสตร์ด้วยเนาะ
ใช่ นี่ติยังนั่งหอบอยู่เลยเนี่ย